ผักหมูหนูไข่มีขายเบิร์ดเด้อค่ะห้าน้องดาวพุ่มพวงทะลวงหัวใจ
พร้อมยินดีบริการทุกตรอกซอกซอยค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขี่ฟีโน่แดงออกมาขายของตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ฝ่าสายฝนออกมาเลยนะคะ แหมอากาศมันเปลี่ยนค่ะช่วงนี้
มาขายของแทนแม่ก็กลัวเหมือนกันนะคะว่าจะป่วยไป บางวันหนาว
บางวันฝนโอ๊ยมันยังไงก็ไม่รู้สภาพอากาศช่วงนี้เดี๋ยวตรวจสอบ
พร้อมกันหน่อยนะคะแต่ฝน มีวันนี้และวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
โดยประมาณวันนี้ฝนเยอะด้วยนะช่วงตอนกลางของประเทศเนี่ย
จากภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้นะคะตีห้าห้าสิบสามนาทีภาคตะวันออก
กลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่เลยเป็นสีส้มนั่นคือเมฆที่จะทำให้เกิดฝนที่ค่อนข้างหนัก
ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนอีกแหม่ฝนก็เกาะกลุ่มอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
เริ่มตกตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเหตุผลที่ฝนตกกลับมาตกช่วงนี้เพราะอะไร
อย่างแรกเลยนะคะลมหนาวช่วงนี้ลมหนาวถอยร่นไปอีกแล้วอะอุ้ย
หายไปจากบ้านเราจริงเหรออาจจะไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะคะ
ยังคงเกาะอยู่แถวแถวยอดดอยยอดภูภาคเหนือภาคอีสานแต่อ่อนกำลังลงมากแล้วอะค่ะ
ทำให้ลมฝ่ายตะวันออกพัดพาเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่
และนอกจากนี้ในประเทศไทยช่วงนี้ก็ร้อนอบอ้าวมีความชื้น สะสมอยู่ด้วย
ก่อให้เกิดเป็นฝนวันถึงสองวันนี้โอ้ยรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ
ช่วงนี้ใครที่เอาร่มไปเก็บแล้วบอกว่าโอ้เดี๋ยวมันจะหนาวแล้ว
เอาออกมาใช้อีกครั้งด้วยช่วงนี้ค่ะฝนฝนนอกจากจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าเช้า
ย้ำพื้นที่แบบนี้นะคะภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑล
ภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก จะอึมครึมตลอดทั้งวันเลย
ตกเบาตกหนักสลับกันไปแบบนี้ทั้งวันเลย
นี่คือโค้งสุดท้ายของบรรดาเกษตรกรค่ะ

ตายแล้วใครที่จะไปเที่ยวนะช่วงนี้นะ
อาจจะเหมาะหน่อยนะคะทะเลภาคใต้ค่ะเพราะว่า